ลากรทางการแพทย์เขาก็เริ่มออกมาบ่นว่า
บางจังหวัดเนี่ยได้จัดสรรไฟเซอร์ไปน้อยจังเลย
ไม่เพียงพอกับความต้องการของบุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดนั้น
ทีนี้ค่ะอย่างเช่นจังหวัดนครราชศรีมา
ในแพทย์เจตบุญยวงวิโรธผู้ช่วยผู้มนุยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาบอกว่า
คือเมื่อวันก่อนนะคะเจ็ดสิงหาคมทางจังหวัดได้รับมอบไฟเซอร์มา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย โดส ครับ
มีบุคลากรบางส่วนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน
คือในพื้นที่นครราชศรีมาเนี่ย
ถามว่าบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ต้องดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เยอะขนาดไหน

บุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ที่เป็นด่านหน้าจริงมีเป็นแสนคน
แต่ได้ไฟเซอร์มา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย โดสเนี่ยจะยังไง
ทีนี้ค่ะที่ได้มาก็ถือว่าไม่พอ
ไม่พอที่จะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทั้งจังหวัดแน่
ผู้มนุยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาค่ะ
ในแพทย์เกรงศักดิ์วัชระนุกูลเกียรติก็เลยบอกว่า
คือทางบุคลากรทางการแพทย์ของทางโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
เฉพาะโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลเดียว ห้าพัน คน
ได้รับการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์มาแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบุคลากรทางการแพทย์
เริ่มฉีดกันไป เจ็ดแปด สิงหาคมก็ยังไม่พอ
เพราะยังเหลือบุคลากรทางการแพทย์อีกแปดร้อยกว่าคนนะคะที่ยังไม่ได้ฉีด
ทีนี้ค่ะถ้านับเฉพาะแพทย์พยาบาลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาล

แต่ถ้าจะนับบุคลากรที่เขามาช่วยสนับสนุนทางการแพทย์เนี่ย
ก็อีกหลายหมื่นนะคะที่เขาก็ด่านหน้าเหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ยค่ะการได้รับวัคซีนไฟเซอร์มา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย โดสทั้งจังหวัดเนี่ย

ก็เข้าใจว่าวัคซีนไฟเซอร์มันก็มีกระบวนการ
เรื่องของการจัดเก็บมันอะไรหลายอย่างหลายขั้นตอน
ก็ได้แต่หวังว่ารัฐบาลอาจจะทยอยจัดสรรมาให้เพิ่มเติม
ก็คล้ายกับที่โรงพยาบาลสนามของธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะ
ที่เพจเฟซบุ๊คของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ก็ออกมาเชิงตัดเพาะอยู่เหมือนกัน

คือส่งรายชื่อไปเนี่ยตามกรอบกติกาเงื่อนไข
ที่ทางสาธารณสุขกำหนดเอาไว้เนี่ย
ส่งรายชื่อไปได้รับจัดสรรมาเนี่ยเพียง
ร้อยละหกสิบของจำนวนรายชื่อที่ส่งไปนะครับ
ซึ่งรายชื่อที่ส่งไปเนี่ยในเพจของโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
บอกว่าก็ไม่ได้ส่งครบทุกคนด้วยนะ
ก็พยายามจะคัดจัดสรรมาแล้วนะครับ

ทีนี้ก็ไม่รู้จะอธิบายกับคนที่ไม่ได้อย่างไรเหมือนกัน

จะมีล็อตต่อไปที่จะจัดสรรมาให้ตามขั้นตอนนะฮะ
จะทยอยเป็นล็อตที่จะค่อยส่งไปค่อยส่งไป

หลายจังหวัดนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อย

ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้านะคะ
ไปดูที่โรงพยาบาลยะลาจังหวัดยะลา
ก็ระดมฉีดให้กับบุคลากรที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย
ทางยะลาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมได้รับการจัดสรรไฟเซอร์มา

สำหรับกระตุ้นเข็มสาม สองพันหกร้อยสี่สิบ โดส
ส่วนที่เหลืออีกสองร้อยสี่สิบโดสเนี่ยค่ะ
จะให้คนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อน

เป็นเข็มสามหรือเป็นเข็มแรกเลย
สำหรับบุคลากรที่จัดอยู่ในกลุ่มเป้าหมายแล้วยังไม่ได้ฉีดนะคะ
ก็จะเป็นบุคลากรในกลุ่มโรงพยาบาลทุกแห่งของทางจังหวัด

ส่วนโรงพยาบาลมหาสารคามที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ

ฉีดไปจนถึง สิบเอ็ด สิงหาคม
กลุ่มเป้าหมายก็มีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คนนะคะ
จังหวัดเนี่ยได้ไฟเซอร์มา สามพันแปดร้อยสี่สิบ โดส
รอบแรกแบ่งไปตามโรงพยาบาล สิบหก แห่งในจังหวัดมหาสารคาม
ก็ฉีดตามโคต้าจากจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด หกพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน
บรรยากาศในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ผ่านการสำรวจรวบรวมรายชื่อค่ะ
ก็มีลำดับขั้นตอนก็ทยอยเดินทางกันมาฉีดเห็นไหมคะ
เพิ่มภูมิเข็มที่สามก็มีรอยยิ้มจากพี่พยาบาล

เห็นพยาบาลเห็นคุณหมอได้ฉีดแล้วผมชื่นใจชื่นใจ
ต้องให้เขาค่ะต้องให้เขาเพราะเขาทำงานหนักค่ะ
โรงพยาบาลกำแพงเพชรค่ะครับตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
บุคลากรทางการแพทย์เก้าร้อยกว่าคนก็ทยอยมาฉีดไฟเซอร์นะคะ
บางคนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจนถึงวันนี้เก้าสิงหาคม

บางคนยังไม่ได้ฉีดสักเข็มนี่คือเข็มแรกเลย
คนที่เข็มแรกเขาก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ
แพทย์หญิงรจนาขอนทองผู้มนุยการโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะ
บอกว่าที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรคือทั้งจังหวัดเนี่ยค่ะ
ได้มา สามพันสามร้อยหกสิบ โดส
ทางโรงพยาบาลกำแพงเพชรเนี่ยก็ได้แบ่งมาเก้าร้อยสองโดสนะคะ
ก็จะฉีดให้กับแพทย์พยาบาลพนักงานเปรย์คนขับรถสหสาขาวิชาชีพ

แล้วก็มีการจัดสรรไปโรงพยาบาลคลองลาน
ที่นั่นมีบุคลากรทางการแพทย์หนึ่งร้อยสามสิบสามคน
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลสองร้อยยี่สิบแปดคนก็จะกระจายไปแบบนี้นะคะ ครับ